เดี๋ยวจะพาไปดูวิวริมชายหาด

ที่ชายหาดชุมพรเนี่ยนะคะมีภูเขาอยู่บนชายหาดเลย
ภูเขาที่ ว่าเป็น ภูเขาอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะเป็นภูภูเขากองขยะแบบ นี้คุณผู้ชม อ๋อมันไม่น่าดูค่ะ โดยที่ มันพัดมาอัน นี้อยู่ที่ตำบลท่ายางตำบลปากน้ำที่ชุมพรนะคะชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนขยะที่เป็นกองพะเนินเทินทึกเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วง ยัง ไงฮะโอ้โ ฮไม่น่าดูเลยแบบนี้ครับ แต่ น้ำมันพัดมาใช่ไหม อืม
สุมตะวันออกเฉียงเหนือไงมันก็จะพัดจากทะเลอ่าวไทยเนี่ยพัดเข้าหาชายฝั่ง
แล้วน้ำมันก็มาเจอกันน้ำจืดน้ำเค็มมันจะกลายเป็นน้ำวน
แล้วก็เลยทำให้ขยะมันลอยมามากองสะสมอยู่ที่ชายหาด
เดี๋ยวคุณรอดูนะช่วงลมตะวันตก
มันก็จะพัดจากฝั่งทะเลอันดามันเข้าสู่ทะเลอ่าวไทย
ขยะที่กองอยู่ตามชายหาดนี้มันก็จะไปออกสู่ทะเลอ่าวไทยต่อนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาในกลุ่มของพวกเขารวมตัวกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ออกไปเก็บขยะตามจุดต่างๆริมชายหาดมาประมาณสักปีนึงแล้ว
แต่ละครั้งเนี่ยเก็บขยะได้ประมาณสักห้าร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมเยอะมากนะ
เขาก็จะมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลเอาไปขาย
ส่วนรองเท้าเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะไปทำเป็นรองเท้าใหม่

เพราะว่าขยะมันมีหลากหลายแบบหลากหลายประเภทมากนะคะ
พูดถึงพื้นที่จังหวัดชุมพรเป็นพื้นที่ที่มีชายหาดยาว
ถึง สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร
แล้วแต่ละปีคุณผู้ชมมันก็จะมีขยะที่ถูกคลื่นซัดมาเกย
ริมหาดเป็นร้อยตันเลยนะคะ
ถุงพลาสติกอันนี้อันตรายต่อสัตว์น้ำมาก
เพราะว่าสัตว์น้ำเขาไม่เข้าใจหรอกว่านี่คือถุงพลาสติก

เต่าเอยปลาเอยก็กินเข้าไปค่ะ
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ชุมพรเนี่ยมีเต่าทะเลตายไปกว่าร้อยตัวนะคะสาเหตุ
ส่วนใหญ่ก็มาจากการกินถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะอาสาสมัครคนนี้

ว่าอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนไม่ทิ้งขยะตามแหล่งน้ำ
ไม่ทิ้งขยะตามท้องทะเลงดใช้ถุงพลาสติก
หรือว่าเปลี่ยนไปใช้ภาชนะที่มันใช้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
แล้วมันย่อยสลายได้ง่ายอย่างพวกชันอ้อยต่างเนี่ยนะคะ
ก็คุณคิดดูสิถ้าคุณทิ้งชิ้นเดียว

สมมุติทิ้งลงในแม่น้ำมันก็ไหลลงทะเล
และสุดท้ายทุกชิ้นที่คุณทิ้งหรือคนอื่นร่วมกันทิ้ง

แล้วหนึ่งปีพลาสติกถุงพลาสติกเนี่ยนะกว่าจะย่อยสลาย
ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีมันย่อยไม่ได้อยู่แล้ว
มันต้องใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ปีค่ะ
ดังนั้นเราก็อยากที่จะนำเสนอข่าวนี้อยากจะเชิญชวน

สำหรับชุมชนแล้วก็ท้องทะเลไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เราตายแล้วเกิดใหม่ตั้งกี่ครั้งฮะ
ขยะพลาสติกยังย่อยสลายไม่หมดเลยนะฮะ